เหตุการณ์ประมาณเที่ยงคืนได้เวลาพอดิบพอดีเขานัดกันมา
คู่อริสองกลุ่มเป็นเด็กอาชีวะนักเรียนช่างทะเลาะกันยกพวกตีกัน
มีดมาปืนมาเสียงดังสนั่นวันไหวครับ
แถวประชาอุทิศซอยสองเขตราชบุรณะแล้วก็มีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วย

ถนนในกรุงเทพครับเสียงปืนดังปั้งปั้งเนี่ยชาวบ้านเขาก็หนีกันด้วย
ไล่ตีกันแบบนี้ครับ ไม่กลัวกฎหมายเลยเนาะอย่าลืมเรายังคงมีพรกฉุกเฉินกันอยู่เนาะต้อง
ต้องห้ามรวมกลุ่มกันอะไรแบบนี้นะครับก็ในคลิปเนี่ยจะเห็นวัยรุ่นชายอย่างน้อยสองคน

มีเสียงปืนดังไล่หลังมาปั้งหนึ่งครับนะหนึ่งในนั้นก็มีบาดเจ็บนะแล้วก็มีคนถ่ายคลิป
เหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ด้วยหลังจากเหตุการณ์สงบลงไปตำรวจก็มาพร้อมกับกู้ภัยครับ
ฟันจนบาดเจ็บรวมทั้งหมดเนี่ยสี่คน
โดนมีดฟันไปสี่คนก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
จากการไปถามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเหมือนกันนี่คุณป้าบอก
ก็ออกมาดูมีกลุ่มวัยรุ่นไล่ทำร้ายกัน
กลัวมากก็ต้องหลบในบ้านก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลง
พอตำรวจมากู้ภัยมาก็ออกมาดูอีกครั้งก็
พอเห็นโอ้โหมีคนเจ็บนอนเจ็บอยู่สี่คน
คือพอตำรวจมาไอ้คนที่ก่อเหตุก็วิ่งหนีกัน
กระเจิดกระเจิงปล่อยคนเจ็บที่เพื่อนนอนบาดเจ็บอย่างนั้น
คนร้องโอดครัวอยู่ขออภัยโอดโครอยู่นะฮะ
เอาไปฟังเสียงหน่อย เขาไล่กันมา
ธนาคารยูโอบีนะ มาเยอะไหมวัยรุ่น เยอะ มา

มารถอะไร มาวิ่งมาแต่คนแล้วผู้ชายสองคนผอมๆอะขี่มอไซค์มา ใช่ อ๋อคือไล่ตามมา
มีทุกคนแล้วใส่หมวกกัน
ทุกคนเลย อาวุธในที่นี้คืออาวุธอะไรบ้าง
มีคนเจ็บไหมคะ เราไม่รู้เรากลับมา แต่ว่ารถพยาบาลกับรถตำรวจมาเยอะมาก ก็อยู่ในบ้านเนี่ยเสียงปืนดังตุ้มๆเลย อ่าตอนนั้นเราก็กลัวใช่ไหม มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือบ้างไหมคะ ได้ยินแต่

ตำรวจเขาก็ไปถามหนึ่งในวัยรุ่นที่บาดเจ็บ
ว่ายังไงทำไมถึงมาทะเลาะกัน นะ ค่ะ
วัยรุ่นก็บอกว่าขณะที่กลุ่มเพื่อนนักเรียนช่างกล
กำลังจะพากันกลับบ้านมาเป็นกลุ่ม
พอเดินทางมาถึงย่านประชาอุทิศ
ก็ไปเจอกลุ่มนักเรียนช่างต่างสถาบัน
ซึ่งเป็นสถาบันคู่อริกัน
พอเห็นกันคือไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนหรอกนะ
แต่พอมันอยู่คนละที่มันก็แหม่มันก็ไม่ได้อะ

ก็เลยยกพวกมาเลยฮะพร้อมกับอาวุธครบมือ
เปิดฉากไล่ทำร้ายกันนะ

คนละทิศคนละทางฮะโดนฟันกันไป
ใครถูกตามทันก็โดนมีดฟันกันไป
ตามไม่ทันก็วิ่งหนีไปได้
ตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานว่ามีคนถูกยิง

เพราะมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะครับ
เหตุการณ์เหล่านี้ก็ตามมามากมาย
เปิดเทอมให้ไปเรียนหนังสือ